คดีฆ่าโหดกันหน่อยนะคะระหว่างพ่อค้าลอตเตอรี่ใช้มีดปาดคอหนุ่มร้านอาหารอีสานนะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแถวนาคนิวาสก็คือลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดกรุงเทพมหานครนี่เองนะคะ
จุดเริ่มต้นทะเลาะกันเรื่องขอซื้อมะนาวถึงขั้นฆ่าปาดคอกันนะคะ
ผู้เสียชีวิตก็คือหนุ่มร้านอาหารอีสานเสียชีวิตระหว่างทางที่จะไปโรงพยาบาล
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีหนึ่งวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ตำรวจสนโชคชัยรับแจ้งเหตุมีคนถูกอาวุธมีดปาดคอเสียชีวิตริมถนนนาคนิวาส
ในที่เกิดเหตุพบศพนายวิสรุธอายุ สิบแปด ปี สวมเสื้อเชิ้ตสีขาวกางเกงขาสั้นสีดำค่ะ
มีแผลที่คอเป็นแผลชะกันเลยนะคะนอนหงายเสียชีวิตริมถนน
ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์จอดอยู่โดยมีนายยูโรอายุสิบสี่ปีรุ่นน้องผู้ตายยืนรอให้กันกับตำรวจค่ะ
แล้วนอกจากนี้นะคะนายยูโรที่ยืนรอให้กันกับตำรวจเขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้ด้วยนะคะ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุพ่อค้าขายลอตเตอรี่ซึ่งเป็นมือมีดฆ่าปาดคอนายวิสรุธ
นั่งดื่มเบียร์อยู่ในร้านหลังจากนั้นตะโกนขึ้นมาเลยค่ะ
ขอซื้อมะนาวหนึ่งลูกเป็นการขอซื้อจากเจ้าของร้าน
แต่เจ้าของร้านตะโกนกลับไปบอกว่าต้องซื้อสองลูกถึงจะขายให้
ผู้ก่อเหตุก็เลยตอบกลับมาแบบนี้ไม่ซื้อแล้ว
แบบลักษณะโมโหเริ่มมีโมโห
หลังจากนั้นก็เดินออกจากร้านไปเลยค่ะ
นายวิสรุธผู้ตายเนี่ย ช่วงที่เกิดเหตุเขาทะเลาะกันเนี่ยไม่ได้อยู่ในจุดเกิดเหตุนะ
แต่เคยเป็นลูกจ้างที่ร้านหลังจากนั้นพอมารู้ว่า
พ่อค้าขายลอตเตอรี่เนี่ยเข้าไปหาเรื่องอยู่ในร้านมีปัญหากับเจ้าของร้าน
ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ไปกับรุ่นน้องซึ่งชื่อว่ายูโร
ตามไปเคลียร์ที่ป้ายรถเมย์
หลังจากนั้นค่ะเกิดมีปากเสียงกันทะเลาะกันกับคนขายลอตเตอรี่
กระทั่งคนขายลอตเตอรี่ใช้มีดที่พกมาด้วยปาดคอนายวิสรุธ
ตอนแรกนายวิสรุธยังไม่เสียชีวิตนะคะ
วิ่งกลับไปที่ร้านอาหารอีสานให้รุ่นน้องพาไปส่งที่โรงพยาบาลปโลโชคชัยสี่
แต่ระหว่างเดินทางก็คือซ้อนรถจักรยานยนต์อยู่จะเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้
หมดสติร่วงตกรถลงไปเลยและเสียชีวิตกลางถนนค่ะ
หลังเกิดเหตุแล้วนะคะตำรวจตามไปจับกลุ่มตัวนายสุรศักดิ์จุลเพชรหรือว่าท็อป
อายุสามสิบปีชาวจังหวัดเลยก็คือมือมีดเป็นพ่อค้าขายลอตเตอรี่
ไปเจอตัวอยู่กลางซอยนาคนิวาสยี่สิบเอ็ดค่ะ
ช่วงที่ตำรวจไปเจอไปเจอว่าในท็อปคนร้ายเนี่ย
นั่งอยู่ข้างทางลักษณะนั่งขัดสมาธิพนมมือ
แล้วก็ปากขมุบขมิบขมุบขมิบเหมือนท่องคาถาอะไรบางอย่าง
ตำรวจพอเข้าไปใกล้นะคะจะเข้าไปจับ
นายสุรศักดิ์บอกว่าจะหายตัวหลบหนีไปแล้วนะ
อ้าวบอกแบบนี้ไม่ได้สิคะ
แหมก็เขาสิจ้าตำรวจจับกลุ่มตัวได้เลยไม่ได้เหรอ
จับได้เลยค่ะจับแขนรวบไว้เลยนะคะ
ได้พร้อมของกลางมีดพับเก้านิ้วแล้วก็แผงลอตเตอรี่
ซึ่งนำตัวมาสอบสวนคนร้ายรับสารภาพว่าลงมือก่อเหตุจริง
แต่ไม่คิดว่าเขาจะถึงตายและเนี่ยค่ะก็ยังสามารถยิ้มได้เลยนะ
ช่วงที่จับกลุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พกพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านและทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ตอนนี้ส่งฝากขังที่สารอาญาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ทีนี้ได้ข้อมูลเพิ่มเติมจากครอบครัวของผู้ก่อเหตุก็คือพ่อค้าลอตเตอรี่
จากนางนวลนภาคำนันอายุห้าสิบสองปีเป็นอาค่ะ
ให้ข้อมูลบอกว่านายสุรศักดิ์หรือว่านายท็อปเป็นผู้ป่วยจิตเวท

ปกติมากรุงเทพเพื่อที่จะขายลอตเตอรี่เท่านั้นนะ
ขายแต่ละงวดเสร็จแล้วก็จะกลับบ้านที่วังสะพุง
กลับแล้วไปรับยาที่โรงพยาบาล
ทำแบบนี้มาประมาณสิบปีแล้วแต่สองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะไม่ได้ไปรับยาเลย
ทำให้ครอบครัวสังเกตเห็นว่าอาการเริ่มกำเริบ

คนในครอบครัวก็ทะเลาะกันบ่อยแต่ไม่ถึงขั้นทำร้ายร่างกาย
จนเสียชีวิตแต่ว่าสุดท้ายมาก่อเหตุ
กรุงเทพมหานครในช่วงที่มาขายลอตเตอรี่นะคะ